เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูเหตุฆ่ากันตายที่เมืองปากน้ำจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เมื่อสับปะเหลอท่านหนึ่งถูกคนบ้าฆ่าจนตายสัปเหร่อท่านนี้นะคะ
เป็นสับปะเหลอในพื้นที่วัดบางบ่อค่ะเขาถูกตัวคนก่อเหตุเนี่ยบุกเข้าไปสางแค้น
ซึ่งสุดท้ายแล้วตำรวจสามารถที่จะตามรวบตัวเอาไว้ทันควันนะคะ เจ้าตัวรับสารภาพ
บอกว่าเป็นคนทำร้ายสัปเหร่อจนตายจริงอ้างว่ามีปัญหาสะสมความแค้นกันมานานสุดท้าย
เข้าไปก่อเหตุบุกไปถึงในวัดใช้เท้าเขี่ยสับปะเหร่อให้ตื่น
แล้วก็นำไม้หวดจนกระทั่งเขาสิ้นใจตายนะคะ
ไปเจาะลึกประเด็นร้อนเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
ตีห้าที่ผ่านมาตำรวจสภบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
รับแจ้งเหตุฆ่ากันหลังสาลาสี่วัดบางบ่อ
จึงนำกำลังประสานกู้ภัยป่อเต็กตึงและแพทย์เวรรุดไปตรวจสอบ
ที่นั่นพบร่างนายกฤษดาโกกริ่งวัยสี่สิบสามปี

นอนตายจมกองเลือดในสภาพถูกไม้ตีเหนือคิ้วขวาเป็นแผลชะกัน
เลือดไหลกรกขอบตาเขียวช้ำ
ข้างศพพบผ้าห่มของผู้ตายวางไว้พร้อมกับเศษไม้หักเปื้อนเลือด
ขวดน้ำดื่มจานใส่อาหารและรองเท้าแตะจึงทำบันทึกไว้
นิรัตนแย้มทัพคนงานในวัดให้การ
บอกช่วงเย็นวานตนกับผู้ตายและเพื่อนคนงานอีกหนึ่งคน
ตั้งวงกินเหล้าก่อนจะแยกย้ายกันไปตอนสองทุ่ม
จนกระทั่งตอนตีห้าตนมาหานายกฤษดาจะขอยาเส้นสูบ
ก็มาเจอกฤษดานอนเสียชีวิตจึงรีบไปบอกพระลูกวัด
นิรัติชี้เป้าคนร้ายบอกไม่น่าเป็นใครนอกจากนายรุธ
ซึ่งเป็นคนสติไม่ดีชอบโวยวายด่าพระด่าคนในวัด
ที่สำคัญก่อนหน้านี้ไม่กี่วันผู้ตายก็มีปากเสียงกับนายรุธก่อนกลายเป็นศพ
ขณะที่วลีเทียนซีรีชาวบ้านข้างวัด
บอกตอนเที่ยงคืนได้ยินเสียงหมาในวัดพากันเห่าหอนผิดปกติ
ตอนตีสามก็ยังได้ยินเสียงอยู่ทำให้รู้สึกขนลุกคิดในใจว่าต้องมีใครเสียชีวิตแน่ๆ
พอฟ้าสางจึงรู้ว่ากฤษดาถูกฆ่า
ตำรวจสืบสวนบางบ่อไล่เช็ควงจรปิดพร้อมตามล่านายรุธ
คล้อยหลังไม่นานก็ไปเจอหมอนี่เดินอยู่แถวหน้าตลาดในอำเภอบางบ่อ
จนมุมก็ยอมเปิดปากสารภาพว่าเป็นคนทำ
พนักงานสอบสวนคุมตัวมาชี้จุดทำแผน
ตอนเอาตัวหมอนี่มามีอาการเอะอะโวยวายด่าทอท้าตีท้าต่อยกับพระและชาวบ้านไปทั่ว
สะบดคำพูดบอกเมื่อคืนกูจะเผากุฏิพระด้วยซ้ำ
ถ้าหลุดออกมาได้เจอแน่
รุดสารภาพว่าเคยทะเลาะกันกับกฤษดาเป็นปัญหาสะสมหลายเรื่อง
เมื่อคืนตอนสามทุ่มเข้ามาในวัด
เดินไปหาผู้ตายซึ่งนอนหลับอยู่
จึงเอาเท้าไปเขียสะกิดให้ตื่น
ก่อนใช้ไม้หวดที่หัวอย่างแรงแล้วหลบหนี
กล่าวถึงนายรุธชาวบ้านให้ข้อมูลว่า

รักษาตัวอยู่หลายโรงพยาบาล

ขาดยาก็คงไม่ได้รักษาต่อเนื่อง
จึงมาก่อเหตุไม่คาดฝัน
แต่ถ้าว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อ
พอให้การรู้เรื่องถามได้ตอบได้
มีการวางแผนมาเป็นอย่างดี

ฆ่าคนตายส่งไปตรวจสภาพจิตไว้ก่อน
บ้าแบบควบคุมตัวเองไม่ได้
ทำผิดไม่ต้องรับโทษทางอาญา

จะต้องได้รับโทษตามความผิดที่ทำลงไป
กระบวนการยุติธรรมจะเป็นที่พึ่งให้คนตาย